ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูงานบุญงานกุศลละกันนะคะ
คุณผู้ชมสำหรับใครที่เป็นบรรดานักปั่น

เป็นการปั่นต้านมะเร็งเต้านมนั่นเองนะคะ

โดยมูลนิธิกาญจนบารมีเนี่ยนะคะ
ก็จะเชิญชวนนักปั่นผู้ที่มีจิตกุศลเนี่ย
จะเข้าร่วมโครงการปั่นต้านมะเร็งเต้านม
เป็นการระดมทุนสนับสนุนการดำเนินการตามเป้าหมายของมูลนิธิ
ในการตรวจคัดกรองค้นหาผู้หญิงที่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งเต้านมนะคะ
แล้วก็เป็นการสนับสนุนการออกหน่วยเคลื่อนที่

ค่ะ เพื่อให้สุภาพสตรีเนี่ยมาตรวจคัดกรองได้อย่างสะดวก แล้วแถมที่สำคัญไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ
นายแพทย์สมยศดีรัศมีประธานมูลนิธิกาญจนบารมีก็บอกนะคะ บอกว่าทางมูลนิธิเนี่ยมีการจัดโครงการปั่นต้านมะเร็งเต้านม ที่ลานกิจกรรมริมเขื่อนแม่น้ำแม่กลองที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี

แต่ว่าจดเอาไว้ก่อนเลยเดี๋ยววันที่ สิบเจ็ด เอ่อ สิบหก นะคะ
ธันวาคมตรงกับวันอาทิตย์

โดยทีมที่ส่งนักปั่นเข้าร่วมกิจกรรมมากที่สุด
จะได้รับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิราลงกรบดินทรเทพยาวรางกูล
แล้วก็ทีมที่ส่งนักปั่นมากเป็นอันดับสอง
รองลงมาจะได้รับถ้วยจากนายกรัฐมนตรี
ส่วนทีมที่ส่งมากเป็นอันดับที่สามเนี่ย
ก็จะได้รับถ้วยจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการสาธารณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนั่นเองนะคะ

สนใจจะเข้าร่วมโครงการจะเข้าร่วมกิจกรรมปั่นต้านมะเร็งเต้านมเนี่ย
สามารถสมัครได้ผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะคะ พิมพ์เข้าไปได้เลย

ห้าหกหนึ่ง หรือจะโทรศัพท์ไปสอบถามก็ได้ค่ะ
ไปร่วมทำดีไปร่วมทำบุญแล้วก็ได้สุขภาพของท่านด้วยนะครับ